จับบ่อนกันแล้วไปดูเรื่องของยาเสพติดกันบ้างนะคะ
เพราะว่ามีอดีตแม่ค้าขายผลไม้ค่ะ
พันเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนอาชีพจากขายผลไม้

ก็รับสารภาพบอกว่าทำเพราะว่าได้กำไรดีกว่าขายผลไม้ค่ะ
นางเยาวรัฐขวัญเมืองวัยสามสิบห้าปี
ก็ถูกทหารกองร้อยทหารราบที่สองห้า
ชุดเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า
ควบคุมตัวเอาไว้ได้พร้อมกับรถยนต์
ทะเบียนหนึ่งกไก่คควายสามเจ็ดสองหนึ่งกรุงเทพมหานคร
ในรถบรรทุกใบกระท่อมสดสองถุงน้ำหนักยี่สิบเอ็ดกิโลกรัม
ก็ไปจับได้ขณะขับรถผ่านจุดตรวจทหาร
ที่จะมุ่งหน้าเข้าในพื้นที่จังหวัดระนองค่ะ
จากการสอบสวนนางเยาวรัฐรับสารภาพ
บอกว่าเดิมมีอาชีพขายผลไม้
ต่อมามีคนแนะนำให้รับใบกระท่อมไปขาย
ลงทุนน้อยได้กำไรดีแต่ว่ามีความเสี่ยง

ตัดสินใจเช่ารถหรูในราคาวันละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท
สลับหมุนเวียนกันขนใบกระท่อมส่งให้ลูกค้าในพื้นที่
โดยนางเยาวรัฐซื้อใบกระท่อมมาในราคากิโลกรัมละหกร้อยบาท
แต่ขายได้กิโลกรัมละ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแรงงานชาวพม่า
และคนไทยที่ทำงานตามสวนยางพารา
สวนปาล์มน้ำมันสวนผลไม้
ที่นิยมกินเพื่อให้มีแรงในการทำงาน
แต่นางเยาวรัฐจะไม่ขายให้วัยรุ่นเพราะรู้ว่าจะนำไปต้มกิน
รับสารภาพบอกว่าทำแบบนี้มานานกว่า หก เดือนแล้วค่ะ
โดยทุกครั้งที่ขับรถผ่านด่านทหารหรือตำรวจ

เพราะเจ้าหน้าที่เห็นเป็นผู้หญิงขับรถมาคนเดียว
ยกเว้นครั้งนี้ไปรับใบกระท่อมมาในช่วงกลางดึก
แล้วก็ขับผ่านด่านทหารในช่วงเช้ามืด
เจ้าหน้าที่สงสัยก็เลยขอตรวจค้นอย่างละเอียด

ที่ใช้ผ้าห่มลูกปิดทับเอาไว้หวังตบตาเจ้าหน้าที่
สุดท้ายไม่รอดก็ถูกรวบตัวได้ในที่สุดค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งความในข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทที่ ห้า
พืชกระท่อมไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
จากนั้นก็ได้ประสานไปยังร้อยเวรเจ้าของพื้นที่
ให้มารับตัวผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางไปดำเนินคดีตามกฎหมาย